วงการพระมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ บาปบุญไม่สนสีกากร่างอาละวาดขอเงินพระ แต่ค่อยๆฟังอย่าเพิ่งด่วนตัดสินนะคุณผู้ชมเพราะว่า เรามีความจากทั้งฝั่งผู้หญิง หรือว่าสีกาเนี่ยที่มาโวยวายแล้วก็ฝั่งพระที่ปรากฏในคลิปด้วย เรื่องของเรื่องผู้หญิงเขามาโวยวายถึงที่วัดในจังหวัดสุราษฎร์เลอืม ครับ อา อืมครับ ยนะเขาบอกเนี่ยพระ

อะไรอะคะ คนรู้กันทั้งเพ

ผู้หญิงคนนี้เขาบุกมาในวัดนาศาล
ที่อำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราชครับ
โวยวายด่าทอพระสงฆ์รูปหนึ่งหน้ากุฏิ
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เทศกิจมาระงับเหตุครับ
แต่พอเจ้าหน้าที่มาถึงผู้หญิงเขายังไม่หยุดนะ
ยังด่าต่ออยู่เลยจนพระเนี่ยเอามาให้สามพัน
พอได้เงินไปแล้วเธอก็เดินออกจากวัดไปด้วยอาการฉุนเฉียวเลย

ยิ่งช่วงนี้ข่าวเกี่ยวกับพระนี่ยิ่งเยอะอยู่ด้วยนะ
เคยสัญญาว่าจะให้เงินเธอสามพันเพื่อให้กลับบ้านที่ภูมิลำเนาที่อีสาน

ก็เลยต้องมาถึงวัดเลยมาขอเงินจำนวนนี้ไปใช้ก่อน
แต่พระกลับปฏิเสธเธอครับ
เธอก็เลยด่าทอตามคลิปนั่นแหละ

ถามตรงนะพี่เคยไปนอนกับพระหรือเปล่า
เพราะช่วงนี้มันมีข่าวเรื่องนี้อยู่ไงก็เลยถามมาตรงเลย
ผู้หญิงยอมรับว่า
วันไหนเธอไม่มีที่นอนเธอจะมานอนที่กุฏินี่แหละแต่

เธอไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับพระแน่นอนครับ

ส่วนมากที่มันกับพระหนูไม่ โอ้
เราต้องเซ็นเซอร์เยอะหน่อยนะครับ

เอามาฟังพระบ้างดีกว่า

เป็นพระลูกวัดที่อยู่ในคลิปนี่แหละ พระท่านบอกหญิงสาวคนนั้นน่ะ
ทำงานรับจ้างอยู่ใกล้ใกล้กับวัดนี่แหละแล้วศรีกาคนนั้นชอบดื่มเหล้า
มักจะมานั่งบริเวณกุฏิอยู่บ่อยบางครั้งก็มาขอเงินห้าบาทสิบบาท
ตนก็บอกให้กลับไปอยู่บ้านเกิดดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะให้เงินสามพัน
แสดงว่าตรงกันนะที่พระสัญญาว่าจะให้สามพันอ่า
อันนี้ตรงกันนะ พระบอกให้สามพันเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายค่าเดินทาง
แต่ท่านยังไม่ได้ให้เธอก็มาโวยวายแบบนี้
พระย้ำว่าไม่ได้มีเรื่องเชิงชู้สาวกับศรีกาคนนั้นเพียงแต่เกิดความสงสารก็เท่านั้นเองครับ
แต่เรื่องนี้ไปถึงเจ้าคณะอำเภอบ้านนาศาลแล้วมีคำสั่งให้พระจันทร์
ก็คือพระที่อยู่ในคลิปกลับไปที่วัดต้นสังกัดที่สุรินทร์ดีกว่า
ให้ออกจากสุราชกลับไปที่สุรินทร์นะแล้วเดี๋ยวเตรียมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องที่มันเกิดขึ้น
ให้เกิดข้อกระจ่างขึ้นในสังคมครับ
ก็หวั่นใจอะนะกลัวจากนครศรีมาที่สุราชธานี
ก็ชี้แจงกันไปแล้วทั้งสองฝ่ายก็ว่ากันไปนะฮะ